เหตุการณ์หัวร้อนที่เกิดขึ้นบนท้องถนน

ฝ่ายหนึ่งเนี่ยคือปรีเข้าไปเลย
หาว่าอีกคันนึงน่ะมีการมาขี่ปาดหน้า
ทีนี้ฝ่ายเจ้าตัวน่ะบอกไม่รู้เรื่องเลย

โอ้โห
คุณผู้ชมเนี่ยลงไปต่อยเขาอะ

หนุ่มหัวร้อนที่ไปเอาเรื่องเขาเนี่ยเขาบอกว่าไงรู้ไหม
อีกฝั่งนึงน่ะขี่มอเตอร์ไซค์มาปาดหน้า

แล้วก็มีข้อมูลจากพลเมืองดีที่เขาอยู่ในเหตุการณ์ล่ะค่ะ
บอกว่าฝั่งคนหัวร้อนเนี่ยบีบแตรปี๊ดลากยาวมาเป็นร้อยเมตรเลย

แต่มามีเรื่องแถวถนนจันทองเอี่ยม
ที่พื้นที่อำเภอบางบัวทองที่นนทบุรี

แล้วตะโกนโวยวายอะไรก็ไม่รู้ไล่หลังมาตลอดเลย
นี่ทีนี้มาแซงมอเตอร์ไซค์ของพลเมืองดีที่เขาให้ข้อมูล
พอแซงปั๊บเนี่ย ผู้ชายคนนี้ที่เป็นนุ่มหัวร้อน
ชนท้ายคู่กรณีแล้วลงไปต่อยเขาเฉย
แซงเนี่ยยังเกือบชนรถของพลเมืองดีเลย
เพราะว่าเบียดไปรถตอนนั้นมันติดอยู่ด้วยค่ะ
พลเมืองดีบอกว่าเอาตรงนะนี่งงกับเหตุการณ์นะ
แล้วสงสารสงสารผู้ชายที่โดนทำร้ายมาก
เพราะว่าเขาไม่สู้ดูสิคุณผู้ชมรถก็จะล้ม
แถมมือถือก็มาตกพื้นแตกกระจายหมดนะคะ
แล้วพอหนุ่มหัวร้อนขี่มอเตอร์ไซค์ไปออกไปเรียบร้อยแล้วนะ
คนที่โดนทำร้ายเขาตัวสั่นมือสั่นเสียงสั่นอยู่เลย
แล้วพวกพี่รายเดอร์ก็คอยห้าม
เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีรายเดอร์ช่วยห้ามนะ
เหตุการณ์อาจจะรุนแรงกว่านี้ค่ะ